คุณผู้ชมที่ชนบุรีค่ะโอ้โหชาวบ้านนี่โวยตำรวจกันยกใหญ่เลย
เพราะว่าชาวบ้านที่ชนบุรีเนี่ยเขาได้ข่าวมาว่า
มีผู้ใจบุญเขาจะมาแจกพวกข้าวสารอาหารแห้งสองร้อยชุดที่สถานีตำรวจ
เขาบอกว่าจะมาแจกสิบเอ็ดโมงชาวบ้านก็แห่ไปรอกันตั้งแต่เช้าเป็นร้อยร้อยคนเลยนะคะ
รอกันตั้งแต่เก้าโมงใกล้จะถึงเวลาแล้วอยู่มีตำรวจเดินมาบอกว่า
ไม่แจกแล้ว ไม่ให้ใช้สถานที่เพราะว่าคนที่จะมาแจกไม่ได้ติดต่อขอสถานที่อะไรใดๆมา ไม่ให้ใช้สถาน
ชาวบ้านบอกรอมาตั้งนานอะแล้วเขาทำมาหากินไม่ได้เขาไม่มีข้าวกิน

ประชาชนเดือดร้อน ลงเพจมาแจกข้าวสารอาหารแห้งนะ
แต่พอประชาชนมาเยอะบอกยกเลิกแล้วจ้า

ก็ไม่ทราบประชาชนมาเยอะมั้งคนจนมันเยอะมั้งก็เลยไม่แจก
เนี่ยประชาชนตาดำๆเนี่ย อันนี้คือเงินที่มีอยู่ใน

นี่ยังมีไม่มีสักบาทเลย
เนี่ยค่ะชาวบ้านเป็นร้อยเลยนะคะเขามารอแจกข้าว
เขาก็บอกโอ้ตำรวจเห็นใจชาวบ้านหน่อยได้ไหมอะ
โควิดสิบเก้าช่วงนี้คุณบอกให้ฉันปิดไม่ให้ฉันขาย

คุณให้ฉันล็อกดาวน์อยู่บ้านพวกฉันก็อยู่บ้านแล้ว
แต่พวกฉันไม่มีจะกินแล้วเงินติดบ้านก็ร่อยหล่อแล้ว
อุตส่าห์มีคนใจบุญเขาจะมาบริจาคของเนี่ย
เขาส่งข้อความกันมาต่อกันทางไลน์

คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สพแสนศุกร์นะคะ
ตรงโต๊ะม้าหินอ่อนเขาบอกว่าผู้ใจบุญจะมาแจกข้าว
นี่ค่ะเขามารอตั้งแต่เก้าโมงแดดร้อน

บางคนอุ้มลูกมาด้วยนะคะจูงเด็กกันมา
รอแล้วรอเล่าพอชาวบ้านเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น
มีตำรวจยศร้อยตำรวจเอกนายหนึ่งเดินมาบอกว่า

ไม่ได้มีการขอใช้สถานที่อะไรใดเลย

อุตส่าห์ตั้งใจว่าโอ๊ยมื้อนี้รอดแล้วอะ
ใช่แล้วเขาอุตส่าห์ไปต่อแถวรอคิว

ใช่เขารอกันมาเป็นสองสามชั่วโมง

รถอยู่ริมถนนเพื่อเอาเข้ากล่องน้ำดื่มอาหารแห้งไปแจกค่ะ
ชาวบ้านก็รีบย้ายที่กันแล้วก็ไปเข้าแถวรอรับของกันอย่างเป็นระเบียบนะคะ
ผู้ใจบุญที่ว่านี้ที่เอาของมาแจกก็คือนางสาวหนึ่งฤทัยวงกิจกับนายทิติวัฒน์นิมิตพงพรนะคะ
เขาบอกว่าเขามีกลุ่มเพื่อนชมรมไม้ด่างที่ร่วมกันบริจาค
วันนี้จัดหามาได้สองร้อยชุดเดี๋ยวครั้งหน้าจะรวบรวมเงินกันอีกเพราะว่าอยากจะช่วยเหลือชาวบ้าน
กลุ่มของเขามีการประสานตำรวจเอาไว้แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนค่ะ
ว่าจะขอใช้สถานที่สพแสนศุกร์
แต่อยู่วันนี้พอรู้ว่าผู้บังคับบัญชาเปลี่ยนใจไม่ให้ใช้สถานที่แล้ว
เขาก็งงเหมือนกันนะในเมื่อประสานมาแล้วตั้งแต่อาทิตย์ก่อน ค่ะ

เขาบอกเขาก็งงเหมือนกันนะก็เอ๊ะก็ประสานหรือหนึ่งอาทิตย์อาจจะนานไป
แต่ก็ประสานล่วงหน้ามันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเขาก็ทำตามขั้นตอน
หรือต้องประสานใกล้หรือเปล่า ว่าเกิดอะไรขึ้น